ท่านผู้ชมครับที่อุดรธานีเนี่ยเรื่องของเมียหลวงเมียน้อย
ตกลงวันนี้จบลงด้วยดีนะฮะยังจำได้ใช่ไหมครับ
แม่จำได้อยู่แล้วล่ะติดต่อกันมาสองสามวันแล้ว
วันนี้เขานัดไปเจอกันที่สพบ้านดุงนะฮะเพื่อเจรจา

แพรวนะครับภรรยาหลวงกับส้มภรรยาน้อยที่ตั้งท้องหกเดือนด้วย
มาเจอกันที่สพบ้านดุงอุดรธานีทั้งสองฝ่าย
เจรจาตกลงกันได้เรียบร้อยนะฮะ
นี่ เซ็นบันทึกข้อตกลงต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ว่าจากนี้ไปเราจบกันด้วยดี

นี่นะฮะ ส่วนสามีของทั้งคู่ พี่หมาน้อยไม่ได้มานะฮะ
หมาน้อยเขาบอกเขาต้องดูแลลูกอยู่ที่บ้าน
คือกับแพลวภรรยาหลวงเนี่ยเขามีลูกอยู่ลูกเล็กนะฮะ
แต่ว่าส้มภรรยาน้อยเนี่ยท้องหกเดือน
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับแพรวเนี่ย
วันนี้นะฮะในการเจรจากับส้มนะ
ใช้เวลาคุยกันอยู่ชั่วโมงหนึ่งนะฮะก็ถือว่าคุยได้รวดเร็วนะครับ
ไม่มีอะไรยืดเยื้อแล้วทั้งคู่ก็เดินออกมาโชว์เอกสารข้อตกลงที่ทำขึ้น
ระหว่างกันและกัน แพรวนะฝั่งผู้ที่มาก่อนบอกว่าวันนี้จบลงด้วยดี
ตัวเธอก็ทำข้อตกลงกับส้มผู้มาที่หลัง ว่าเธอจะไม่ฟ้องร้องเรื่องส้มมาเป็นชู้กับสามี
แต่จากนี้ไปห้ามมายุ่งเกี่ยวกับสามีเธออีก หากพบว่ามายุ่งเกี่ยวอีก ทีเนี้ยฟ้องแน่ ก็ตกลงกันได้ค่ะ ตกลงกันว่าต่างฝ่ายต่างไม่ติดใจกัน ในเรื่องของที่เขาแจ้งพรบคอมหนูแล้วก็เรื่องที่หนู ตกลงว่ายังไงบ้างครับผมในเรื่องอะไรครับ
ค่าเสียหายค่ะ อืมคือไม่ติดใจนี่คือถอนแจ้งความเลยหรือว่าไง เอ่อถอนค่ะถอนแจ้งความแล้วก็ให้ทนายบอกว่ายังไม่ฟ้องสมมุติว่าเขายังมีพฤติกรรมเหมือนเดิมอีก
ก็คือหนูสามารถยื่นฟ้องเขาได้เลยโดยที่ไม่ต้องออกหนังสือแจ้งเตือนอีกค่ะ
อ่านี่นะฮะแต่ขณะเดียวกันเนี่ย
แม้ว่าทางคุณแพลวจะบอกว่าส้มเนี่ยห้ามมายุ่งเกี่ยวกับ สามีอะไรอีกเนี่ยนะฮะ
แต่เธอบอกว่าในส่วนของหมาน้อยเนี่ยนะสามีเธอเนี่ย
เธอฟ้องแน่นะฮะอันนี้เธอบอกเธอจะฟ้องสามีนะ
ฟ้องเรื่องการไปนอกใจแล้วก็เรื่องขอให้อย่าขาดด้วย
ถ้าไม่ยอมหย่าก็จะฟ้องนะครับ
แต่ให้อภัยกับส้มนะให้อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
และอยากฝากบอกไปยังคนที่เป็นภรรยาน้อยหรือมีความคิดที่จะเป็นภรรยาน้อย
ขอให้เปลี่ยนความคิดใหม่เพราะกระดาษใบเดียวนี่แหละ
มีความสำคัญมากสามารถฟ้องร้องทางกฎหมายได้ ค่ะ
นี่ความจริงจะฟ้องเรียกตั้งสามแสน
ขณะที่ทางฝั่งส้มนะฮะส้มผู้มาที่หลังเนี่ยบอกวันนี้โล่งใจมากดีใจมาก
แพลวให้อภัยก็ขอขอบคุณที่ให้โอกาสแล้วก็ไม่ฟ้องร้อง
ตัวเธอเองก็จะไม่ฟ้องร้องกลับเหมือนกัน
ที่ทางแพลวเนี่ยเอาภาพลับของเธอไปเผยแพร่นี่นะฮะ
ขณะเดียวกันก็สัญญาว่าจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับพี่หมาน้อยอีกแล้ว
เดี๋ยวคลอดลูกออกมาเนี่ยตอนนี้ในท้องนี่หกเดือน
เธอจะไปทำงานที่อื่นแล้วนะ
เรื่องที่เธอเคยบอกว่าถูกหมาน้อยมาข่มขืนก็เลยตั้งท้อง
บอกว่าตอนนั้นก็ไป ฟังคำ พูดจากคน อื่นมา อีกผู้หญิงคนหนึ่งก็พูดได้แต่
ว่าบอกว่าให้พูดแบบนี้แบบนี้นะเธอก็เลยพูดไป
ความจริงก็ไม่ใช่หรอกเธอก็ยอมรับว่าแอบคบกับหมาน้อย
ระหว่างที่หมาน้อยเนี่ยมีแพลวอยู่แล้ว
แล้วการที่ส่งข้อความต่างไปหาแพลวตลอด
ก็เป็นความรู้สึกในตอนนั้นที่แบบต้องการเอาชนะอะไรประมาณอย่างนั้น
เธอก็ต้องขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างกับแพลวด้วยที่ทำให้ไม่สบายใจ
จากนี้ไปเนี่ยจะเอาเรื่องนี้เป็นบทเรียน
อนาคตถ้าเกิดจะไปมีใครอื่นอะไรยังไงจะมีคนใหม่เนี่ย
ยืนยันว่าจะต้องเป็นคนที่โสด
จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับสามีของใครอีกแล้ว
ก็ให้ให้แม่ให้พ่อเลี้ยงค่ะแล้วก็ให้ลูกป้าน้าอาเลี้ยงค่ะ
คือเราก็ออกไปหาตังค์มาส่งเสียเขาค่ะ
สุดท้ายนี่ฮะทั้งคู่ก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน

ยกมือไหว้ขอโทษกันให้อภัยกันแล้วก็สวมกอดกันด้วย
ต่างฝ่ายต่างก็ร้องไห้นะ
ต่างขอบคุณที่แต่ละคนให้โอกาสต่อกันนี่แล้วก็ส่งกำลังใจ
ให้กันด้วยนะ ก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับบ้าน โอ้โหถ้าไป
อย่างนี้เนี่ยนี่ติบอกติเองก็น้ำตาซึมไปด้วย นี่ติก็
ก็คือลูกของทั้งสองคน ใช่ไหม ใช่ค่ะ สำคัญมาก
อย่างแพลวเนี่ยที่เขาเป็นเมียหลวงเขาก็มีลูกลูกเล็ก
ค่ะ ใช่ไหม เพราะอะไรอะ ต้องโทษใครอะ จุดเริ่มต้นมันมันมาจากผู้ชายหรือเปล่า

ผู้ชายก็ไม่ไปอะ ใช่ไหม วันนี้ก็ไม่มาเลย ไม่ไป
คุณจะเอายังไงกับลูกของคุณทั้งสองคน

ก็ต้องฝากเรื่องเด็กแล้วค่ะอันนี้สำคัญมากเนาะ

เป็นบทเรียนของทุกคนเลยนะฮะ ค่ะ